คุณผู้ชมมาดูกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการทวงคืนผืนป่านะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ระดมกำลังกันไปที่จังหวัดบึงกาฬ
ไปตัดต้นยางพาราในพื้นที่กว่าหกร้อยไร่ซึ่งพื้นที่นี้นะคะ
ชาวบ้านก็ไปบุกรุกเพื่อปลูกยางพารานี่แหละค่ะ พันเอกโคสิตพงษ์นินเอก
ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบึงกาฬ ส่วนที่กำลังทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หก
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้และฝ่ายปกครองกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายค่ะ
เข้าปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าในพื้นที่เป้าหมายตามคำสั่งยุทธการที่สอง
พิทักษ์ป่าดงดิบกะลาภูสิงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดเชิงเขาภูสิง
หลังจากที่มีชาวบ้านบุกรุกเข้าไปปลูกต้นยางพาราจำนวนหกร้อยสิบเอ็ดไร่
บริเวณตำบลนาสิงห์อำเภอศรีวิไลนะคะ พันเอกวิชัยมารศรีรองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดบึงกาฬ
บอกว่าเป็นการทำงานตามนโยบายของรัฐบาลและคสชค่ะซึ่งพื้นที่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ทำการตรวจยึดเอาไว้แล้วได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ
มีพื้นที่อยู่ประมาณหกร้อยสิบเอ็ดไร่โดยจะดำเนินการตัดโค่นต้นยางพาราตามระเบียบของกรมป่าไม้
ก็คือต้นยางพาราอายุ หนึ่งถึงสี่ ปีต้องตัดทั้งหมดยางพาราอายุ สี่ถึงยี่สิบ ปี
ก็ตัดสามแถวเว้นสองแถวโดยจะแบ่งตัดครั้งละสองร้อยไร่นะคะ
สำหรับการปฏิบัติงานครั้งนี้ก็ยังไม่ได้ถูกต่อต้านอะไร
เพราะว่าได้มีการทำความเข้าใจได้มีการชี้แจงกับผู้ที่เกี่ยวข้องหลายรอบแล้ว
ยืนยันว่าทุกอย่างจะดำเนินการตามกฎหมายทุกประการค่ะ ครับ